อาจารย์เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวจะแทรกถามอาจารย์ระหว่างนี้นะคะ

ที่สถาบันเทคโนโลยีการเดินเรืออู่ฮั่นนะคะ

เขามีกันแปดคนนะคะแก๊งนี้นะคะ
แล้วก็เมื่อสักครู่นี้คุยก่อนเข้ารายการ
ก็ดูแล้วก็ดีที่มีเพื่อนอยู่ด้วยกันนะคะ
เพราะก็ยังร่าเริงยังยิ้มออกได้อยู่นะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน

ก็คุณผู้ชมคะเขาชื่อเล่นตามนี้นะคะ
มีอันดาประมาณนี้เนอะ

ทุกคนติดต่อกับคุณพ่อคุณแม่ทุกวันไหมคะ
ครับ

อ่าอินเตอร์เน็ตยังไม่มีปัญหาจนถึงตอนนี้เนาะ

สิ่งที่มีปัญหาที่สุดคือเรื่องอาหารป่ะคะ

น้ำครับ น้ำ

ตอนนี้คือกลุ่มนี้เนี่ยอยู่กันแปดคนใช่ไหมคะ
เป็นหอพักในมหาวิทยาลัยเนาะ
น้ำดื่มที่นั่นเขาไม่ได้เปิดจากก๊อกใช่ไหมคะคอปเตอร์
ไม่ได้เปิดครับ อ่าเพราะ

แล้วตอนนี้อยู่กันแปดคนมีน้ำขวดเหลือเยอะไหมคะ

พอมีดื่มได้กันไปสักกี่วันคะอยู่กันแปดอยู่กันแปดชีวิต

อาทิตย์หนึ่งนี่ห้ามมีใครหิวเป็นปกติห้ามหิวกว่าปกติเลยถูกไหม

อยู่กันนี่มีใครเริ่มไม่สบายยังคะ
เริ่มมีไข้หรือเริ่มเวียนหัวมียังคะ

เราวัดไข้กันทุกวันครับ
คือระแวงกันเองด้วยใช่ไหม

แต่ว่าจริงๆแล้วทางทางมหาวิทยาลัยที่เราเรียนอยู่เนี่ยเขามีให้ความช่วยเหลือนักศึกษาที่นั่นอยู่แล้วด้วยไหมคะ
มีครับเขาให้ความช่วยเหลือ

ซื้อน้ำซื้ออาหารอะไรมา ให้ด้วยครับ

เป็นพวกเอ่อผักอะค่ะเป็นหัวหอมเป็นมันเป็นไข่อะค่ะ อ๋อ

พวกเราก็ต้องทำอาหารกันเองทุกมื้อใช่ไหมคะ ค่ะ

เขาให้มาเลยแบบทีเดียวเป็นสต๊อกเอาไว้แล้วก็อยู่ยาวหรือว่าเขาเอามาให้ทุกมื้อหรือว่าเป็นรายวันคะ แม่

เขาเลี้ยงคนทั้งหอพักเลยหรือเปล่าคะ
บางส่วนครับ บางส่วน อ๋ออย่างนี้
อย่างนี้ตกลงแล้วอย่างกลุ่มเราเนี่ยนะคะแปดชีวิตเนี่ยต้องทำอาหารเองสักกี่มื้อต่อวันคะ
จริงแล้วทางโรงเรียนเขาจัดให้เราสองมื้อต่อหนึ่งวันค่ะ

คือมหาวิทยาลัยเราเนี่ยนะคะแล้วหอพักเราอยู่ภายในมหาวิทยาลัยใช่ไหม

ซึ่งเราออกจากหอพักไปเดินในมหาวิทยาลัยรอบมหาวิทยาลัยได้ไหมคะ
ได้ครับแต่ไม่มีใครอยากออกไปครับ
เข้าใจคือไม่เกี่ยวกับรั้วมหาวิทยาลัยเนาะ
ตอนนี้สิ่งที่กังวลที่สุดค่ะกลุ่มเราที่คุยกันสิ่งที่กังวลที่สุดหรือว่าอยากได้รับความช่วยเหลือที่สุดเลยคืออะไรคะ

ไม่ใช่น้ำไม่ใช่อาหารแล้วเนอะ พากลับบ้านหน่อยใช่ไหม

ตอนนี้การสื่อสารล่าสุดเนี่ยนะคะทางกลุ่มคอปเตอร์แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยนะคะคุยส่วนใหญ่ที่คุยอย่างเป็นทางการเนี่ยคือคุยกับเจ้าหน้าที่ทูตที่เมืองจีนหรือว่าคุยกับกระทรวงต่างประเทศจากไทยตรงเลยคะ
คุยจากทูตจีนค่ะ อ่า
ที่สถานทูตบอกไหมคะว่าเขาจะพาเรากลับบ้านได้สักประมาณเมื่อไหร่
สถานทูตไม่ได้บอกอะค่ะแต่วันนี้สถานทูตเขา ตรวจสอบรายชื่อ ของเรียนไทยดีนะ อืม
เขากะให้เราได้ไหมคะว่าอีกสักอาทิตย์นึงสองอาทิตย์กลับบ้านได้แล้วเขามีบอกบ้างไหมคะ

เอาสภาพจิตใจคุณพ่อคุณแม่บ้างเป็นไงบ้างคะ
ก็เครียดอะค่ะ แม่เป็นห่วงครับ
เนาะ อย่างนี้ค่ะคือที่เมืองไทยเนี่ยนะคะคือเวลานายกให้สัมภาษณ์ท่านก็จะบอกว่าก็มีแผนการอยู่แล้ว
แต่เอาล่ะอย่างที่พี่ถามไปก็คือว่าเราเราเองที่นั่นยังไม่รู้ว่าได้กลับวันไหนเนาะ
นอกเหนือจากนี้เขามีการเขาเขาแจกเขาแจกพวกอุปกรณ์ป้องกันอุปกรณ์ล้างมือหน้ากากถุงมืออะไรแบบนี้ไหมคะ
มีแจกครับแต่แมสเหลือคนละหนึ่งชิ้นแล้ว

ไม่ครับ ไม่ค่ะ
คือก็ใช้ยาวเลยใช่ไหม?

คือเท่ากับว่าตอนนี้นะแปดคนนะคือไม่ออกจากห้องเลย
มหาวิทยาลัยเราก็ไม่ได้ไปเดินเลยแน่นอนซึ่งแปลว่าเราไม่ได้ไปร้านค้าอีกแล้วเลยใช่ไหมคะ

เครียดไหม หรือพอโอเคเพื่อนอยู่หลายคน
ก็เครียดอะค่ะ เครียดนิดๆครับ เออแล้ว
เขาบอกไหมคะว่าเขาจะเปิดเรียนเมื่อไหร่ที่มหาวิทยาลัยนะ
เอ่อจริงๆกำหนด จริงๆ กำหนดเข้าสิบสี่กุมภาพันธ์ค่ะ สี่ กุมภา

แต่ตอนนี้เลื่อนไม่มีกำหนด อ๋อ

แบบเด็กไทยหรือว่าคนไทยในอู่ฮั่นหรือแม้แต่แบบขยายวงออกมาเป็นหูเป่ยก็แล้วแต่เนี่ยคือตอนนี้เนี่ยมีใครได้ข้อมูลบ้างว่าจะได้กลับบ้านเมื่อไหร่
ไม่มีเลยครับยังไม่ทราบ
เอางี้นะคือนักข่าวที่เนี่ยก็ถามนายกถามรัฐมนตรีทุกวันเลยลูกยังไง เป็นกำลังใจให้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวข้อมูล ก็จะพยายามเร่งถามให้เนาะ อ่า ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องถามอะไรแล้วไม่ได้อยากได้อะไรทั้งสิ้นอยากกลับบ้านจบถูกไหม

เอาล่ะยังไงเดี๋ยวพี่ขอบคุณกลุ่มของคอปเตอร์แล้วก็ทุกคนก่อนนะคะเดี๋ยวพี่ขวัญจะคุยกับอีกหนึ่งสายอันนั้นเหมือนจะอยู่คนเดียวอะนะยังไงขอบคุณทางกลุ่มนี้ก่อนนะคะ
คะ อ่าครับ

คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งสายอาจารย์ขาขออีกหนึ่งสายนะคะเราจะคุยกับ นักศึกษาอีกหนึ่งคนนะคะคนไทยไปเรียนปริญญาโทคณะพืชศาสตร์นะคะที่มหาวิทยาลัยเกษตร หัวหนงนะคะคุณไอซ์สิริชัยชัยมั่นคง คือกลุ่มกลุ่มคอปเตอร์เนี่ยนะคะเขาจะมีกันแปดคนแล้วก็อยู่ในหอซึ่งเป็นหอภายในมหาวิทยาลัยแล้วเขาก็อยู่กันแปดคน
นะคะแปดคนเนี่ยคืออยู่ห้องเดียวกัน แล้วก็จะมีพื้นที่แยกเป็นครัวเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ อันนี้ยังดีคืออย่างน้อยกำลังใจใช่ไหมอาจารย์ มันเครียดนะออกจาก ออกไปไหนไม่ได้ ค่ะ เมื่อวานคุยกับหนึ่งท่านนะคะ คุณป้ายอันนั้นอยู่ไม่ได้อยู่ในอู่ฮั่นแต่อยู่ภายในหูเป่ยเนี่ยแหละ นะคะ ในมณฑลนั้น ก็อยากกลับบ้าน สภาพอากาศด้วยอืมใช่ อืม ไม่ได้ อืมอืม นะคะ
ขอคุยกับอีกหนึ่งคนค่ะคุณไอซ์สวัสดีค่ะ
ในมหาลัยที่ผมอยู่ตอนนี้มีอยู่ประมาณเก้าคนครับ

อ๋อแล้วรวมตัวกันได้ไหมอยู่หอพักเดียวกันหรืออยู่ใกล้กันไหมคะ

ค่ะเก้าคนในมหาวิทยาลัยหัวหนงนะคะคุณผู้ชม

คือตอนอาจารย์แอบถามอาจารย์ระหว่างนี้ค่ะ

ว่าเด็กไทยคนไทยเราได้กลับบ้านสัก เจ็ดวันสองอาทิตย์
อันนี้เป็นนโยบายของระดับสูงนะฮะ
ผมก็คิดว่าเขาอยากกลับเป็นเพราะว่าความเครียด
เหมือนกับคณะทัวร์จีนที่มาเวลามาป่วยอยู่บ้านเรา
เขาก็อยากกลับ เพราะว่า คุยกันก็ไม่เคยรู้เรื่องเขาอยากกลับ
อาหารก็ไม่ถูกปากแต่นี่เขาไปหลายเดือนแล้วยังพอว่า
นะครับเพราะฉะนั้นเขาเองเขาก็อยากอยากกลับ
ตอนนี้ประเด็นก็คือว่าถ้ากลับมาแล้วเนี่ย
เราจะทำยังไงทางการแพทย์นะฮะ
ทางการแพทย์ก็เหมือนกับคณะทัวร์จีน
ที่เดินทางมาจากจากอูฮันนั่นเอง
แต่ก็ต้องมีตรวจเช็คอะไรต่างแล้วก็
ถ้าเผื่อมีไข้ก็จัดการเข้าโรงพยาบาล
ถ้าไม่มีไข้กลับไปนอนพักผ่อนที่บ้าน
ใส่หน้ากากใส่อะไรป้องกันตัวเอง

สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะไอซ์คะมีกันทั้งหมดเก้าคน
ที่มหาวิทยาลัยเกษตรหัวหนงใช่ไหมคะ
คนนี้ติดต่อกันได้หรือว่าเจอหน้ากันบ้างไหมคะ

มีครับมีเจอหน้ากันบ้างครับผม
ทุกคนตุนของกินไว้สักกี่วันคะไอซ์คะ
ประมาณทุกคนอยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับ
อาทิตย์นิดครับผมไม่เกินนี้

หรือว่าทางมหาวิทยาลัยเขาเขาแจกจ่ายให้นักศึกษาคะ

ไอซ์คะจนถึงตอนนี้เก้าคนเนี่ย
นัดเจอกันบ่อยไหมหรือว่าต่างคนต่างอยู่
แต่ว่าใช้ติดต่อกันทางโทรศัพท์
ส่วนใหญ่ติดต่อกันทางกรุ๊ปแชทนะครับเป็น WeChat
แล้วก็บางทีก็ถ้าบางคนเครียด
หรือวิตกมากๆก็มาเจอกันบ้างครับมาคุยมาแลกเปลี่ยนอะไรกันบ้างครับ

ไอ้ที่ที่เครียดตอนนี้คือสภาพสภาพความเป็นอยู่
หรือว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงที่มันทำให้เราเครียด
หรือว่าเรากังวลแค่เรื่องของการติดเชื้อเฉยคะ
ส่วนหนึ่งครับแล้วก็เรื่องถามว่าในการในเรื่องของอาหารนะคร
มีกังวลบ้างครับเพราะว่าถ้าหลังจากหนึ่งอาทิตย์ไป
นะครับ เราไม่รู้ว่าอาหารจะมีเพียงพอไหม
แล้วก็ภายข้างนอกข้างนอกอะครับเขาจะมีขายอยู่หรือเปล่า
กลัวมันจะหมดแล้วก็ถามว่ากลัวติดเชื้อด้วยไหม
อันนี้เรื่องนี้ก็ส่วนหนึ่งครับแล้วเป็นส่วนใหญ่ด้วย
ไอซ์ค่ะอันนี้พี่ขวัญถามว่าในในแง่ของคนที่อยู่ที่นั่นนะ
ข้อมูลจากทางการจีนไม่ว่าจะเป็นของมหาวิทยาลัย
หรือว่าระดับเมืองก็แล้วแต่เนี่ยเขาเขาห้ามเลยไหมว่าไม่ควรออกมา
หรือห้ามออกมาคือพูดอย่างนี้เลยไหมคะชัดเจนเลยไหม
ตอนนี้ทางมหาลัยประกาศประกาศแน่แน่นอนแล้วครับว่าห้าม
ตอนแรกก็จะคือบอกว่าพยายามที่อย่าอย่าออกไปข้างนอกครับ
แต่วันนี้ครับเมื่อวานระบุออกมาว่าห้ามออกไปข้างนอกครับผม
ไอซ์ตอนที่เราอยู่ที่อู่ฮั่นเนี่ยนะคะ
เวลาห้องพักที่เราอยู่ตามปกติมันติดเครื่องปรับอากาศ
หรือว่าเราจำเป็นต้องเปิดหน้าต่างเพื่อให้มีระบายอากาศไหม
มีเครื่องปรับอากาศอยู่ทุกห้องอยู่แล้วครับ
ซึ่งอากาศตอนนี้มันจะมันจะขมุกขมัวหน่อยเป็นอากาศหนาว
แล้วก็มีฝนตกบางวันหรือเปล่าคะ

บรรยากาศมันก็ชวนคิดถึงบ้านมากเลยนะแล้วออกไปไม่ได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ เออไอซ์ค่ะ
ได้ติดต่อกับทางสถานทูตที่เมืองจีนไหมคะ
สถานทูตติดต่อมาบ้างไหมว่าคาดว่าเราน่าจะได้กลับบ้านกันเนี่ยอีกสักกี่วันคะ
ทางสถานทูตติดต่อมาแล้วครับ แล้วก็เขา พี่ๆทางสถานทูตนะครับ เขาพยายามรวบรวบรวมเด็กไทยที่อยู่ในอู่ฮั่น
แล้วก็ มียังมีคนทำงานอยู่บ้างครับรวบรวมไว้ในกลุ่มแชทเดียวกันนะครับ
แล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลทุกวันแล้วก็ในส่วนของ แจ้งว่ากลับบ้านเมื่อไหร่อันนี้
ก็แจ้งนะครับแต่บอกว่าคือเราต้องรอครับ
รอทั้งทางรัฐบาลไทยและรัฐบาลจีนนะครับ เจรจากันให้ลุล่วงไปอะครับ
ไอซ์สมมุตินะอันนี้พี่ถามเผื่อนะคะซึ่งไม่อยากให้เป็นแบบนั้น
คือถ้าสมมุติอีกหนึ่งสัปดาห์แล้วมันยังไม่ได้มีวันกำหนดชัดเจน
ว่าจะได้กลับเมืองไทยเนี่ยแล้วเรื่องอาหารเนี่ย
ทางมหาวิทยาลัยหรือว่าทางเมืองเขาเองเนี่ยนะคะ
มีบอกไหมว่าเขามีแผนสองไว้ให้ไหมว่าถ้าใครอาหารหมดแล้ว

ไม่เป็นไรเอาอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราขออนุญาตนะคะ
อนุญาตดูเวลาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวขอพักโฆษณาแป๊บเดียว
เดี๋ยวถ้าช่วงหน้ายังพอมีเวลากับไอซ์นะคะ
หรือว่าระหว่างรายการนะคะให้ทางโปรดิวเซอร์ได้คุยต่อว่า
น้องอยากได้อะไรเนี่ยเดี๋ยวเราพูดให้ในรายการ